เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
พ่อ วันนี้แม่ไปดูหมอมา

เขาบอกว่าประตูบ้านเนี่ยต้องผลักเข้าเสมอ

โอ้โหไปดูหมอสำนักไหนมาล่ะครับเนี่ย
พ่อ ถามจริงเหอะ
ของที่ซื้อมาเต็มท้ายรถเนี่ยหมดไปเท่าไหร่
ป๊าดนี่ซื้อมาใช้หรือซื้อมาขายเอากำไรล่ะครับ

เราจะเลิกซื้อได้ยังอะ
บัตรเครดิตเนี่ยจะรูดเต็มวงเงินทุกใบทุกบัตรเลยนะ

กล่องเกมท้ายรถเนี่ยจำเป็นยังไง
ใช่ใช่กล่องเกมมันจำเป็นยังไงล่ะครับ

ก็ชวนลูกมาเล่นสานสัมพันธ์ให้ครอบครัวดีจะตาย
เป็นการวางแผนเพื่ออนาคต นี่เองลูกเหรอ
ลูกอะไรในท้องฉันเนี่ยหมูกระทะไม่ใช่ลูก

จะซื้อมาเล่นเองล่ะสิ
พูดมาก็เห็นลิ้นไก่แล้วไอ้แก่
โอ้ ถึงบ้านพอดี กำลังคุยสนุกเลย

ถึงใจจริงๆวันนี้เมียรักมาช่วยเปิดประตูด้วย
โถพ่อคุณนึกว่าเมียจะมาช่วยเหรอ
ไม่ได้เปิดทางนี้ไม่ได้
ทำไมล่ะแม่ อ้าวทำไมเปิดทางนี้ไม่ได้ล่ะครับ
ก็วันนี้หมอดูเพิ่งทักไงประตูบ้านต้องผลักเข้าเสมอ
เพื่อไม่ให้เงินไหลออก
แต่ปกติเราก็เปิดทางนี้มาตลอดนะ แล้วแม่จะมายื้อทำไมเนี่ย

ไม่ได้ไงเชื่อเมียเถอะ

อ้าวจะเปิดจะปิดอีกนานไหมล่ะครับเนี่ย

โอ้โหไปเชื่อหมอดูโอ้โห

ประตู เปิดมันออกเลย

ก็บอกว่าไม่ได้ เฮ้ย จะได้เข้ากันไหมเนี่ย
วันนี้สงสัยไม่ได้เข้าบ้านแล้วล่ะครับเนี่ย
ว่าแต่ประตูบ้านต้องพักเข้าเสมอจริงไหมล่ะครับเนี่ย
สินแสสาตราครับ
จากที่มีคำถามเข้ามาว่า
ประตูบ้านต้องผลักเข้าเท่านั้น

แล้วมีหลายบ้านที่เป็นประตูบานผลักออก

ท่านลองคิดอยู่ในหลักสากลก่อนนะครับ
ที่อเมริกาหรือโซนยุโรป

เขาสามารถวิ่งออกมาหน้าบ้านและผลักประตูออกไปได้ทันที

ก็ไม่ได้มีผลกระทบในเรื่อง

หลาย ๆ ประเทศก็มีความเจริญทั้งในยุโรป

ประตูหน้าบ้านผลักออกแล้วเงินจะออก
ประตูจะผลักเข้าหรือผลักออก
ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ยครับ

ดูว่าโครงสร้างบ้านของท่านได้ออกแบบมา
เพื่อให้ใช้เป็นประตูผลักเข้าหรือผลักออก

ก็ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนประตูนะครับ